มาถึงช่วงวินาทีเฉียดตาย

วินาทีเฉียดตายของสามแม่ลูกนะครับ
ประสบอุบัติเหตุรถกระบะจะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊ม

แล้วเดี๋ยวคุณดูนะว่าหัวของลูกสาวอีกคน
ที่ใส่เสื้อสีขาวเกือบจะโดนรถกระบะทับ

เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะฮะ

ลูบหัวของเด็ก
คือเด็กล้มลักษณะแบบ

คุณเฉียดล้อไปนิดเดียว
นี่ฮะสามแม่ลูกแม่เป็นคนขี่

ลูกที่ซ้อนข้างหลังสุดใส่ชุดสีขาวดูกันอีกที

โอ้ย อันนี้ป่ะครับที่เขาเรียกว่าเนี่ย
เส้นยาแดงผ่าแปด ใช่ฮะวินาทีชีวิตเฉียดตายคุณจะเรียกยังไงก็ได้นะฮะ
แต่ทีนี้ครับคลิปนี้มันมีเหตุการณ์ต่อ
ว่าคนขับรถกระบะคันนี้ไม่เห็นจะรับผิดชอบอะไรเลย

รถกระบะคันนี้จะเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับแล้วก็เฉียวมอเตอร์ไซคันนี้
คนในปั๊มออกมาช่วยเหลือสามแม่ลูก
แต่ดูคนขับรถกระบะนะก็เป็นคุณลุงคนนี้นะ ครับ
คุณลุงเดินช้าเดินลงมา
แล้วก็ลงมาเหมือนจะดูนะครับ
แล้วก็เข้าไปถามอะไรเล็กน้อย
หลังจากนั้นคุณลุงก็ขับรถเข้าปั๊ม
มันมีภาพอีกกล้องหนึ่งในปั๊มน้ำมันนะครับ
ปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยขับรถมาจอดในปั๊ม ครับ

คุณลุงก็เดินช้าของแกไปเข้าห้องน้ำ

ทำไมลุงไม่รับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้
สามแม่ลูกเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ผู้เป็นแม่ก็ออกมาเปิดเผยต่อสื่อเหมือนกันนะครับ

และอีกเรื่องหนึ่งขวัญหนีดีฟอร์กันทั้ง๓คน
ใครจะรับผิดชอบกับชีวิตของพวกเธอ

หน้าช้ำปูดบวมไปหมด
แม้ว่าลูกจะไม่ค่อยเจ็บหนักนะ

แต่ว่าแม่ก็บอกว่าอยากให้คนขับรถกระบะอย่าใจดำ
มาช่วยรักษาหน่อยมาช่วยดูแลหน่อย
แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายนะครับ

คือคุณลุงชัยศักดิ์โพประภัยอายุห้าสิบแปดปี
เข้าพบตำรวจสพเมืองบุรีรำแล้วนะคุณ
โดยนายชัยศักดิ์เป็นพนักงานขับรถของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ

คือลุงแกก็เหมือนไม่ค่อยแข็งแรงนะคุณนะ

เหมือนเจ็บขาด้วยเหมือนเดินช้าอะไรอย่างนี้นะฮะ

รับบอกว่าเป็นคนขับรถกระบะคันสีขาวที่ปรากฏตามคลิปจริง
แล้วก็ยืนยันว่าในวันเกิดเหตุไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี
ชี้แจงว่าวันเกิดเหตุตัวลุงจะขับรถไปหาหมอ

เพื่อจะไปเจาะเลือดและรับยาโรคไต
เพราะป่วยเป็นโรคไตมากว่าสิบ
ปีแล้ว ก็เจ็บออดแอดแบบนี้นะครับ
พอมาถึงหน้าปั๊มเนี่ยคุณ เกิดปวดท้อง
ก็เลยจะเลี้ยวซ้ายเข้าห้องน้ำที่ปั๊มกระทันหัน
อันนี้ลุงก็ยอมรับดูสิจังหวะนี้

แล้วก็เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์คันนี้

ลุงเองก็จอดรถลงมาดูแล้วก็ถามลูกสาวของคนเจ็บ

ตัวลูกสาวคนเจ็บบอกว่าไม่เป็นไร

ลุงก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วยอะไร
เพราะสภาพร่างกายก็อย่างที่เห็น
ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่นัก
และตอนนั้นไอ้ปวดท้องที่จะเลี้ยวเข้าปั๊มเนี่ย

ก็เลยขับรถไปเข้าห้องน้ำ

ออกมาก็ไม่เห็นใครแล้ว
เขาคงพาไปโรงพยาบาลอะไรกันแล้วใช่ไหม

แต่ลุงเองบอกว่าลุงไม่ได้ไม่รับผิดชอบนะ

เด็กปั๊มก็บอกว่ามีรถกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ก็เลยเข้าใจว่าทั้งสามคนไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
ลุงเองก็เลยต้องขับรถไปหาหมอ
เพื่อไปรับยารักษาโรคไตแล้วก็กลับบ้านปกตินะครับ

พร้อมจะจ่ายค่าทำขวัญให้ทั้งสามแม่ลูกจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
นี่คือสิ่งที่ลุงก็ต้องรับผิดชอบด้วยแหละนะครับ
แต่คนดูข่าวพอได้รู้ว่าลุงเขาก็เจ็บออดแอดเหมือนกัน

แต่ว่าทำความผิดนะมันก็ต้องชดใช้เขานะครับ
ด้านของนางสาวพระคินีวิเศษสวัสดิ์นะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกชนเนี่ยนะฮะนี่ผู้เป็นแม่เนี่ย
บอกว่าหลังจากที่เจรจากับลุงชัยศักดิ์เรียบร้อยแล้ว
ก็พอใจนะที่ลุงก็ยังรับผิดชอบ
ส่วนเรื่องคดีก็แล้วแต่ตำรวจจะดำเนินการนะครับ
แล้วก็ขอบคุณไทยรัฐทีวีด้วยที่นำเสนอข่าว
รวมถึงขอบคุณพนักงานปั๊มและพลเมืองดีทุกคน
ที่ช่วยเหลือชีวิตของเธอทั้งสามด้วยนะฮะ
แล้วเธอบอกว่าตอนนี้ลูกมาดูคลิปนะ
โอ้โหลูกยังตกใจตัวเองเลยบอกว่าโอ้โห

ฮะ วันนี้ผมก็เรียกร้องให้คุณลุง

แล้วก็ขอให้คุณลุงหายป่วยเร็วด้วย
ก็เห็นใจคุณลุงเหมือนกันนะ ใช่